นายพลจอจานหรืออะไรใครสารวัตรสัวอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยไม่รู้เรื่องไปหมดเลยตอนนี้
คือมันโอ้มันพันกันแบบชุลมุนวุ่นวายค่ะแต่เอาเป็นว่าคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตบอกว่า
ถ้าจะให้ใหญ่กว่ามาเก้าแปดแปดแปดเนี่ยมันต้องสารวัตรสัวแห่งเป็นต่อกรุ๊ป
เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ แล้วมีนายพลจอจานเนี่ยอยู่เบื้องหลัง
นี่นะฮะ คือคุณชูวิทย์วันนี้เปิดเผยเพิ่มเติมนะครับ
วันนี้คุณชูวิทย์ไป ร่วมสัมมนาทิศทางการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
มีวิทยากรจากหน่วยงานต่างแล้วก็มีตำรวจด้วยนะฮะ
เป็นร้อยนายนะครับที่มาร่วมวงสัมมนากัน
คุณชูวิทย์ซึ่งออกมาเปิดเผยเรื่องเว็บพนันออนไลน์เนี่ยนะฮะวันนี้เปิดเผยถึงคดีเว็บพนันออนไลน์
บอกทุกวันนี้ตำรวจเนี่ยกลายเป็นเจ้าของบ่อนซะเองแล้ว โดยเฉพาะสารวัตรสัว
เนื่องจากเป็นตำรวจแล้วยังเป็นนายบ่อนด้วย คุณชูวิทย์มองว่าไม่สมควรอย่างยิ่ง
คืองานการไม่ทำไม่พอเนี่ยไว้ผมยาวขับรถซูเปอร์คาร์ เลี้ยงลูกน้องพาเที่ยวต่างประเทศ
แต่ยังไปเป็นเว็บพนันออนไลน์อีกซึ่งปัจจุบันเว็บพนันออนไลน์เนี่ยรุ่งเรืองมาก
ในยุคนายพลจอจานนะฮะ ซึ่งเคยเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์
ได้รับเงินไปเยอะมากจนไม่รู้ว่าจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนมันเยอะขนาดนั้น
แม้ปัจจุบันจะไม่ได้คุมตำรวจไซเบอร์แล้วแต่ก็ยังเก็บเศษเงินจากเว็บพนันออนไลน์เหล่านี้อยู่
นอกจากนี้นะฮะคุณชูวิทย์บอกว่านอกจากนายพลจอจาน
ยังเป็นนอกจากนี้นายพลจอจานเนี่ย ยังเป็นประธานบริหารบริษัทของสารวัตรสัวเพราะ
มีความสนิทสนมกันเนื่องจากในพลจอจานเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
เป็นตำรวจไซเบอร์หน่วยงานเดียวกันด้วย
ซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่ามีหลักฐานทั้งหมด
ถามว่าได้รับเงินไปเยอะไหม
ผมยืนยันว่าเยอะมาก
แม้ว่าไม่อยู่แล้วไซเบอร์เนี่ย

คือทุกวันนี้

หรือเอาด้วย

คนนี้เหรอฮะ
เออ หลักฐานอยู่ที่ผมนี่แหละครับ
มีการจัดตั้งองค์กรเป็นต่อกรุ๊ปอย่างเป็นระบบ โดยมีทั้งหมดเนี่ยอยู่สิบบริษัทนะครับ
อย่างเช่นทำธุรกิจเกี่ยวกับการรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ
ทำบริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
ธุรกิจให้บริการเกมออนไลน์แพลตฟอร์มเพศรัชกรออนไลน์
สหกรออมทรัพย์เป็นต่อมูลนิธิเป็นต่อ
มีบริษัทลาลิซ่า สองศูนย์สองศูนย์ จำกัด
ทำอาบอบนวดลาลิซ่าซึ่งซื้อต่อมาจากเสียกัมพล
ซึ่งเคยเป็นคดีเรื่องค้ามนุษย์ตอนทำวิคโตเรียนะฮะ
ตอนนี้ก็ยังตามตัวอยู่นะฮะ
คุณชูวิทย์บอกที่สำคัญก็คือไม่เคยถูกตรวจสอบเลยนะฮะ
โดยข้อมูลทั้งหมดที่คุณชูวิทย์ได้มาเนี่ย
ได้ส่งไปให้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พลตำรวจโทจิรพบภูริเดชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พูด เขาจัดตั้งโครงสร้างได้ดีมาก
หนึ่งมีมูลนิธิเป็นต่อ
ถึงขนาดว่าทำมูลนิธิ บังหน้า
เอาเงินไปแจกเด็กสร้างภาพว่าไปแจกคนจนโรงเรียนต่างจังหวัด
จัดตั้งสหกรณ์เป็นต่อ
จัดตั้งบริษัทรับแลกเงินคนเล่นกัน
ตั้งแต่เด็กเล็ก ยันวินมอเตอร์ไซค์ยันใครต่างๆเล่น
ดังนั้นปริมาณเงินมหาศาลโดยที่ยังมีเครื่องแบบตำรวจอยู่เนี่ย
ถามว่าปล่อยให้ทำได้ยังไงครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดนะครับหลังจากที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉเพิ่มเติมเรื่องของ สารวัตรสัวเนี่ยนะครับ
ทางพลตมตรีธงชัยเสรีวัฒนาผู้บังคับการกองโยธาธิการ
ลงนามในคำสั่งกองโยธาธิการนะฮะ
เรื่องให้ข้าราชการตำรวจออกจากราชการไว้ก่อน
โดยให้พันตำรวจโทวัศวรรษตำแหน่งสารวัตรฝ่ายโยธาธิการสองกองโยธาธิการ
สังกัดกองโยธาธิการสำนักงานส่งกำลังบำรุง
ซึ่งมีเงินเดือนอยู่เดือนละ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย

กรณีถูกกล่าวหาว่าทำผิดวินัยร้ายแรง

เรื่องละทิ้งหรือทอดทิ้งหน้าที่ทางราชการโดยไม่มีเหตุอันควรนี่
เป็นการละทิ้งราชการติดต่อกันในคราวเดียวเนี่ยเกินกว่าสิบห้าวันด้วยเนี่ยนะฮะ
เลยให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ
เราลงพื้นที่ไปที่บริษัทเป็นต่อกรุ๊ปนะครับ
อยู่ซอยรามอินทาห้าแยกสิบห้านะครับ
ตามที่คุณชูวิทย์เขานี่แฉไว้
เกือบทั้งซอยเนี่ยเป็นพื้นที่บริษัทเป็นต่อกรุ๊ปแทบทั้งหมดนะฮะ
วันนี้พื้นที่บริษัทต่างปิดประตูล็อกแน่นหนานะครับ
คือพบว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยตามข้อมูลคืออยู่ต่างประเทศนะฮะ
โทรไปนี่ก็สายโทรศัพท์นี่ติดนะ
คุณ ภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราก็โทรไปหลายรอบ

แล้วก็ได้คุยกับคนงานแถวนี้นะฮะ
บอกไม่เห็นเจ้าของบริษัทมาแถวนี้หลายวันแล้วนะครับ
แต่กลางวันที่ผ่านมาเนี่ยมีตำรวจนอกเครื่องแบบมาตรวจที่นี่
แต่ไม่รู้ว่ามาตรวจแบบไหนอะไรยังไง อันนี้โทรไปนะฮะเบอร์ของ
สารวัตรสัว ไม่รับสายนะครับ พนักงานในเครือเป็นต่อกรุ๊ปบอก
ว่าสารวัตรสัวอยู่ต่างประเทศนะครับไม่ได้กลับมาหลายวันแล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าธุรกิจที่ทำในบริษัทเนี่ยตรวจสอบได้เพราะ
ทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีถูกต้องทุกอย่าง ไม่
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์เหมือนกับที่คุณชูวิทย
กล่าวหา ส่วนนายพลจอจานอะไรที่ถูกพาดพิงเนี่ยไม่รู้จักนะไม่

พี่ซัวแกมาบ้างไหมพี่ แก อยู่ต่างประเทศครับ
อยู่ต่างประเทศเหรอได้ได้ทำพนันออนไลน์อย่างที่เขากล่าวหาเราไหม
บริษัททางทางนี้คือแบบว่าไม่เกี่ยวกับข้องกับการพนันเลยครับ แล้วเราก็ ไม่รู้เรื่องเลยที่อ๋อ
ตรวจสอบได้แหละครับ มันคือบริษัทซอฟต์แวร์บริษัท property บริษัทที่เกี่ยวกับการสินเชื่อทั่วไปเลยครับ อืม อืม อืม อ๋อคือเราไม่ได้เกี่ยวกับทางฝั่งที่เขาจะ
บอกกล่าวหาพนันออนไลน์ถูกต้องไหมพี่ ไม่เกี่ยวข้องเลยพี่ถ้าเกี่ยวข้องผมไม่กล้าเปิดนี่อะ อะตามต่อเนื่องเลยนะคะ
แรกก่อนที่จะโยงใยมาถึงสารวัสสัวในพลจอจานอะไรเนี่ยนะคะ ครับ